ชาวบ้านจังหวัดสุรินทร์เสนอขอให้ผลักดันสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
โดยภาพมุมสูงนั้นเผยให้เห็นถึงบรรยากาศในเขตพื้นที่ตำบลสโนอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์

โดยชาวบ้านรอบได้นำวัวควายมาเลี้ยงเป็นจำนวนมาก
ทำให้เห็นถึงบรรยากาศที่ควายนั้นลงไปเล่นน้ำในหนองน้ำแบบนี้ทุกวัน
ใครได้เห็นก็บอกว่าเป็นภาพบรรยากาศกลิ่นไอธรรมชาติที่สวยงามมาก
ชาวบ้านในพื้นที่เรียกสถานที่แห่งนี้กันว่าน้องสะหรือว่าน้องสิม
ด้านนายพัฒนพงศ์อินหอมกำนันตำบลสโนรวมถึงผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านในพื้นที่
อยากให้มีการผลักดันให้หนองสะหรือว่าหนองสิมแห่งนี้
เกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์
จะได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชม
และเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วย